คุณผู้ชมคะเช้ามืดวันนี้ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นจุดตัดทางรถไฟอะค่ะครับไม้กั้นก็มีนะคะ
แต่รถคันนี้พยายามที่จะแบบฝ่าไม้กั้นไปให้ได้
ฝ่าไปแล้วไปติดอยู่กลางรางแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะแต่ต้องเล่าให้ฟังก่อน
คือรถเก่งคันนี้พยายามที่จะเลาะเลาะเห็นไหมคะมีไม้กั้นนะคะ
ก็พยายามที่จะเนี่ยเบียงเบียงเบียงจะผ่านไปให้ได้
แล้วล้อรถไปติดอยู่กับรางรถไฟขยับต่อไม่ได้พี่อุ๋ย
เพราะมันไปตรงไม่ได้มันต้องแบบซิกแซคไป
แล้วจะยังไง ติดอยู่แบบนั้นและรถไฟกำลังมา ติดเลย
เอาแล้วทำยังไงอะ รถไฟมาเป็นรถไฟบรรทุกถังน้ำมันด้วย ตายแล้ว
โอ้โห คนขับเนี่ยลงจากรถมาก่อนค่ะ
ชาวบ้านไปช่วยให้ลงมาค่ะแต่รถนี่เห็นไหมนี่
นี่แบบนี้ค่ะ
ภาพเนี่ยมันมันสีขาวดำอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ก่อนที่รถไฟจะมาถึงนิดเดียวเนี่ยจะ
คนขับลงมาก่อนไม่อย่างนั้นไม่รู้จะยังไง

รถคันนี้เป็นรถเก๋งซูซูกิสวิปสีขาวทะเบียนแปดเก้าหนึ่งห้าพระนครศรีอยุธยา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพเอาเองก็แล้วกัน
ถ้าคนขับชาวบ้านไม่ไปช่วยลงจากรถมาไม่ทันจะเป็นยังไง

เพราะนั่นมันเข้าหน้าขวาเลยนะตรงคนขับ
คือรถไฟเขาหยุดกระทันหันไม่ได้อยู่แล้ว
คนขับรถไฟบอกเปิดหวูดเตือนแล้ว
แล้วเห็นรถไม่ยอมขยับเลยแล้วเขาก็เบรกไม่ได้กระทันหันไม่ได้
สภาพรถเละแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะดีที่คนขับออกมาจากรถได้ทันชาวบ้านเข้าไปช่วยนะคะ
เป็นรถไฟขบวนที่หกสามสามแล้วโอ้โห บรรจุ ถังน้ำมันอะยี่สิบกว่าถังอะนี่นะคะ กว้าง
ตำรวจไปตรวจสอบเห็นซากรถแบบนี้
แล้วคนขับอยู่ไหนคนขับหายไปไหนเราก็ไม่รู้
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านไปช่วยคนขับลงมาแบบเสี้ยววินาทีเลย
แล้วรถไฟก็พุ่งชนรถไปแบบเต็มเลย
แล้วพอช่วยออกมาได้คนขับหายไปเลย
หายไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของรถเลยพี่อุ๋ย
ไม่มีใครแสดงตัวเป็นคนขับ
พนักงานขับรถไฟคือนายมานพอายุห้าสิบห้าค่ะ
บอกว่าขับรถไฟมาจากบางซื่อ
มุ่งหน้าไปรับน้ำมันที่จังหวัดพิศนุโลก
จุดตรงนี้มีไม้กั้นมีที่ปิดกั้นทางรถไฟอะค่ะ
แล้วไม้กั้นปิดแล้วด้วยรถเก่งคันนี้มุ่งหน้ามา
แล้วก็แบบวิ่งเลาะต้องเบี่ยงเลาะไม้กั้น
พยายามจะผ่านไปให้ได้ทั้งที่มีไม้กั้นแล้ว
มีสัญญาณเตือนก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ

พุ่งชนไปแบบเต็มชนปุ๊บเขารีบลงมาดูนะคะ
คือพอชนปุ๊บก็จะพยายามชะลอจอดใช่ไหมคะ
คนขับรถไฟลงมาดูว่าคนขับรถเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ารถเก๋งยับเลยคนขับหาย
ไปแล้ว พอมาใกล้ๆทางตัดถึงได้เห็นรถยนต์ ก็เลยหยุดมาอยู่แล้ว อ๋อ เหรอครับตอนตอนนั้นปิดปิดกั้นก็คือปิดปิดกั้นปกติ ปกติหมดเลยใช่ไหมอ๋อแต่รถรถเก๋งเขามาจากฝั่งทางด้านนู้นหรือด้านนี้ครับ ด้านนี้เหรอครับอืมแล้ว ลงปกติหมด มาจากด้านนี้
ตอนนี้คนเจ็บเขาไปไหนพี่ ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็ไม่น่าจะยากหรอกค่ะก็ตรวจดูจากทะเบียนรถ
หรือว่าทรัพย์สินอะไรในรถนะคะ
เขาก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าชื่อของผู้ครอบครองรถคือใคร
นายกิจธาดาคำแสนพันธ์อายุ
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรียุธยา

มาสอบปากคำนะคะว่าคุณใช่คนขับรถคันนี้

ว่าคุณเป็นเจ้าของรถแต่คนขับคือใคร
แล้วถ้าคุณขับจริงแล้วคุณหนีไป
เหรอคะ จอดรถคุณที่พังยับอยู่อย่างนั้นทิ้งไว้
แล้วหายไปเลยอย่างนี้เหรอคะ?
แต่นี่ต้องรับผิดชอบความเสียหายให้กับทางรถไฟเขานะ

ถ้ารางรถไฟเสียหายเนี่ยรถเก่งผิดนะคะ

ส่วนจะขับหรือไม่ขับเนี่ยชาวบ้านคนที่ไปช่วยมาในวันนั้นน่ะช่วยแบบวินาทีชีวิตเลยเนี่ยเขาจำหน้าได้อยู่แล้ว ครับ แน่นอนค่ะ แน่นอนทางที่ดีไปพบตำรวจจะดีกว่า